ขณะที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะ
ก็เป็นการแนะแนวการทำงานให้กับผู้ฝึกสอนชาวไทย
ที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดชนบุรีนะคะ
ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะก็นำมาโดยสามผู้ฝึกสอนชาวสเปน

รวมถึงลูริโออัลกาซ่ากอนซูเอโล
ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนเยาวชนทีมชาติไทย
ก็พร้อมด้วยผู้ฝึกสอนที่สนใจจำนวน สี่สิบเอ็ด คนด้วยกัน

ประธานฝ่ายพัฒนาเทคนิคสมาคมมาร่วมด้วยค่ะ
ซึ่งกิจกรรมแบ่งเป็นสองช่วงด้วยกันนะคะ
ช่วงแรกก็จะเป็นเรื่องของทฤษฎีค่ะ
เน้นการอธิบายวัตถุประสงค์แนวทางการทำงาน
ปรัชญาหลักของฟุตบอลแล้วก็หลักการฝึกซ้อมแบบต่าง
ส่วนช่วงที่สองคือภาคปฏิบัตินะคะ
ก็จะเป็นการทดลองฝึกซ้อมจากสถานการณ์จริง
มาช่วยทำให้สถานการณ์จริงมันดูเป็นจริงเป็นจังมากขึ้น
ซึ่งหลังจากจบกิจกรรมนะคะ

แต่เป็นการพัฒนาโค้ชชาวไทยด้วยนะคะ

มักจะตั้งคำถามซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดี